จากผลไม้พื้นบ้านที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีมะม่วงเนี่ยนะคะ

เป็นโรงงานผลไม้แปรรูประดับประเทศได้ยังไง

ทายาทรุ่นที่สองของวรพรนะฮะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามคุณชายรัฐหน่อยนะครับเล่าย้อนให้ฟังหน่อยว่า
ไอ้สูตรผลไม้ดองจากเมืองซัวเถารุ่นเตี๋ยเนี่ยฮะ

ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาอาหารเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับ
ยามที่เขาไม่มีหรือฤดูการที่มันหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการกระบวนการดองมันเกิดขึ้นมาเป็นนับเป็นพันปี
พอเตี๋ยเนี่ยที่เขาเยอะอพยพมาจากโซเถา
พอมาอยู่ในเมืองไทยเขาก็เอาความรู้ความสามารถตรงนี้

แล้วที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะครับเราเป็นแหล่งมะม่วง

พอเหลือกินเหลือใช้นะวิธีการที่ดีสุดเลยคือเอามาดอง
ก็กลายเป็นมะม่วงดองนะครับเกิดขึ้นมา
เตี๋ยเขาก็เอาในสิ่งที่มันมีอยู่เอามาใช้ประโยชน์ ครับ
เมื่อฉะเชิงเซามีมะม่วงเยอะก็เอามะม่วงมาทำมันเป็นม่วงดอง
แล้วก็จำหน่ายทั่วฉะเชิงเซาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง

แล้วคุณชัยรัฐเองเนี่ยรับช่วงต่อมาจากยุคของเตี๋ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ

เพราะว่าการทำมะม่วงเนี่ยยุคของเตี๋ยผมเนี่ยนะครับ
ไม่ค่อยได้ใช้ลูกจ้างทำเอง แล้วก็เอาลูกหลานมาใช้ ทำเองค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทำมะม่วงดองเนี่ยนะครับมันเหนื่อย

อ๋อเป็นอาจารย์เหรอคะ ครับ
สอนหนังสืออยู่ประมาณสิบปี
แล้วถึงจุดไหนคะที่แบบสิบปีแล้วต้องยอมมาทำละ
ตอนนั้นผมไปสอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีราชวศึกษา
ตอนนั้นแม่เขาก็อยากให้ผมกลับบ้าน
ก็มีมีเงินมาจำนวนนึงมาบอกว่า

ให้มาลงทุนทำอะไรก็ได้

คุณชรัต อยู่ที่ฉะเชิงเทรามีเงินคุณให้หนึ่งล้านบาท ทำอะไรก็ได้ เอาเงินมา

ล้านบาทหนึ่งล้านสมัยนั้นเยอะนะ
ยุคนั้นเยอะมากครับ
ก็น่าจะเป็นเงินเก็บของเขาทั้งหมดเลยครับ

ครับในที่สุดก็กลับบ้าน ก็ตอบโจทย์
ตอนนั้นก็ไปศึกษาเกี่ยวเรื่องของกุ้งกุลาดำ

ของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ได้เฟล แต่เข้าไปซื้อที่ต้องเรียกว่าเป็นป่าชายเลน ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ในเงินหนึ่งล้านเนี่ย ค่ะ
ซื้อที่ดินแปดแสน นะแทบจะหมด ค่ะ แทบจะหมดแล้ว

ไหน ไม่มีหลักฐานเพราะเป็นป่าชายเลน

แล้วก็ขายทิ้งนะก็เลิก

หมายถึงว่าไอ้กุ้งเนี่ยมันจะมีไข่

ไอ้ตัวนอเพียสเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กคล้ายแมงมุม
เราซื้อนอเพียสมาเนี่ยเขาจะขายเป็นล้านล้านละประมาณพันหนึ่ง

เราเลี้ยงครบสิบหกวันแล้วเราขายได้สิบหกสตางค์เราได้แสนหกนะครับ
เป็นตัวเลขที่สุดยอด ฝันครับ เป็นความฝัน ใช่ เป็นความฝัน ผ่านไปสิบหก
แล้วเป็นไงบ้างครับ ผมเลี้ยงอยู่แค่ยี่สิบวันเอง

ต้องทำอะไรแต่ละเองทุกอย่าง

หมดพลังใจนอนตายไปอยู่นานไหมครับ

มีวิธีกรอบกู้กำลังใจกลับมาสู้ใหม่ ใช่

ตอนนี้มันคล้ายว่าความมั่นใจมันหายไป
แล้วเราทำอะไรได้นอกจากเป็นครูสอนหนังสือ
ครับ อาชีพหนึ่งที่ที่เราเรารู้ทุกอย่างเพราะเราทำตั้งแต่เด็ก

คนฉะเชิงเซาเราเนี่ยนะครับมันมีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์

แล้วก็ทำให้เราเก่งในเรื่องต่างเหล่านี้
เราเห็นมะม่วงเราก็รู้มะม่วงสายพันธุ์อะไร
เห็นมะม่วงก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ดองได้หรือไม่

แต่ว่าเห็นว่าช่วงแรกเริ่มจากดองจากโอ่งก่อนใช่ไหมคะ
จากแปดสิบโอ่งแล้วขยายมายังไงคะกว่าจะเป็นโรงงาน
เวลาที่เราเริ่มต้นในการดองเนี่ย
โอ่งที่จะใช้เนี่ยเราก็รู้จักแหล่งที่จะซื้อ

ไม่ได้แปลว่าโอ่งอะไรก็ใช้ได้

ถ้าจะเอามาดองมะม่วงเนี่ยนะครับต้องเป็นโอ่งที่คัด
หมายถึงว่าไม่มีตามดไม่มีรอยแตก
ที่เผาในหนึ่งเตาเผาเนี่ยมีดีแบบนี้ไม่กี่ลูก
แต่เห็นว่าปีกว่านะคะจากดองโอ่งเนี่ย

ช่วงแรกของโรงงานก็ยังเป็นโอ่งอยู่นะครับ ครับ
ผมมีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับ

วางซ้อนขึ้นไปซ้อนสองซ้อนสาม

โอ่งใบล่างมันแตกทั้งหมดถล่ม
มันมีมันจะถล่มหมดเลยเหมือนตึกถล่มนะครับ

เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเปลี่ยนจากโอ่งมาเป็นบ่อ

ไฟเบอร์เพราะว่าซีเมนมันทนไม่ได้ทนน้ำดอง
เพราะมันมีทั้งเกลือมีทั้งความเปรี้ยวของมะม่วงด้วย
คุณแชมป์เคยช่วยคุณพ่อดองมะม่วงใส่โอ่งไหมคะ?
ทันไหมฮะ ทันยุคนั้นไหม ทันไหมคะ ยุคนั้นทันครับ

ก็เป็นเด็กโตมาในโรงงานครับ
ครับแล้วก็ไปนั่งเฝ้ากิโลมะม่วง

พอแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นเด็กเข็นมะม่วง
แล้วก็ช่วงปิดเทอมเนี่ยซัมเมอร์ใช่ไหมครับ

ซัมเมอร์ก็ไม่เคยได้ไปไหนเลยอยู่ที่โรงงาน

ใบหนึ่งเนี้ยค่ะดองมะม่วงได้เยอะน้อยขนาดไหน

เยอะนะครับ มาก
มีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับ

ร้อยกว่าตันเอง แล้วทำเยอะขนาดเนี้ยเอาไปขายที่ไหนคะ?

ทั่วประเทศส่งขายคือใช้ชื่อแบรนด์วรพรแล้วส่งขายทั่วประเทศ
และส่งไปทั่วโลกแล้วด้วยครับตอนนี้
นอกจากประเทศไทยก็คือส่งไปทั่วโลกแล้ว
ทุกคนก็เลยรู้จักมะม่วงดองชื่อวรพรเรียบร้อย
เริ่มใช้ชื่อวรพรนี่ตอนไหนครับตั้งแต่ยุคคุณเตี่ยเลยป่ะฮะหรือว่า
ผมมีลูกสองคน คนแรกผู้หญิงชื่อวราพร ครับ

ครับ ทั้งคู่ทั้งคู่ เอาทั้ง ลูกชาย ได้ชื่อ สองคนละสองคำคนละสองตัวอักษร ไม่ดีเลยครับ รวมกัน ยังไงฮะ มันมันดีกับ
มันยาวเกินไป เขาอ่านผิด เขาอ่านผิดครับ คนส่วนใหญ่จะอ่านว่ามะม่วงดองวราพร

แล้วก็ในอดีตมียี่ห้อวราพรที่ทำเหมือนกับเราเลย

เวลาท่านบอกว่าไปซื้อมะม่วงวราพรใครได้ขายครับ

เราทำมาจนกระทั่งเรามีชื่อเสียงแล้ว

แล้วก็มีมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อของเซเว่นเนี่ย
เขาอยากได้มะม่วงดองของเราเอาไปขาย

เราไปสองสามครั้งนะก็ยังไม่สำเร็จ

ในขณะที่เรากำลังวุ่นวายอยู่เรื่องนี้
เจ้าหน้าที่เซเว่นเขาโทรมาหาเรา
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เราไปใหม่
ทั้งที่เราก็คุยมาสามสี่ครั้งนะ

เราก็มีความรู้สึกว่ามันยุ่งยาก
แล้วเขาก็บอกเราว่าเขามีรายที่สอง
ผมก็บอกว่าน้องพี่ไม่เอาละ

น้องเขาก็บอกว่าพี่มาพรุ่งนี้มาแล้วมาเซ็นสัญญาเลย
โอ้ นั่นไง มีแผนเหมือนกัน

แต่เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปได้หรือเปล่า

ทำให้วรพรเราไปถึงเมืองจีนด้วย
ไปกับพี่ป้องป่ะเนี่ย ไปด้วยกัน

พยายามพาคนไทยออกไปบุกตลาดจีน

มันถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ

ไปทุ่มเทให้กับเซี่ยงไฮค่อนข้างเยอะ
เหตุที่ว่าตอนที่เราไปขายที่เซี่ยงไฮเราเราไปเองเนี่ยเราก็ขายดี
เรามองเห็นว่าเซี่ยงไฮน่าจะเป็นโอกาส

ท่านประธานธานินท่านบอกว่าให้โอกาสคนไทยในการบุกเข้าในในจีน
ทำให้ยอดขายเราตอนนั้นเราก็เติบโตได้
เขาลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็ต้องตามกติกาของเขา
ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าประเภทของสินค้า มะม่วงดองแปดแสนมะม่วงแช่อิ่มอีกแปดแสน ใช่ครับ
ของเรารู้สึกจะไปอยู่สามสี่ผลิตภัณฑ์ นะครับเราก็เสียเงินไปประมาณ สามสี่ ล้านบวก ครับ
เราจะเก็บเงินได้ก็ต่อเมื่อเขาขายของได้
ด้วยความอยากของเราที่เราบอกว่าเราอยากจะตะลุยในเมืองจีน
สู้ครับเอาเงื่อนไขยังไงสู้หมด เอาหมดเลย
อาหารมันมีอยู่อย่างมันมีวันหมดอายุ
พอถึงปีหมดอายุเขาก็คืนแต่เมืองจีนเนี่ยมีภาษีนำเข้าแท็ก
แวดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สินค้าคืนขายไม่ออก
แต่แท็กก็ไม่คืนแวดก็ไม่คืน

ก็ปิดโครงการไปว่าไม่เอาเพราะเราขาดทุนนะครับ

อ้าว หมายถึงว่ายอดคนที่ที่มาซื้อจากเราเนี่ยเขาซื้อไปแล้วไปขายขายดี
คราวนี้ทะลุเลยครับหมายถึงว่าไอ้ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยไม่พอครับ

มีคนรับไปขายแล้วขายดีมากจนกระทั่ง

ขายขายเก่งกว่าเราด้วยเนอ

คือบางทีเราไปลุยอยู่หลายปีทำเองแต่เราเป็นผู้ผลิตเนอะ
กับคนที่เขาเป็นเจ้าของช่องทางจริงเนี่ยเขาขายได้ดีกว่าเรา
อาจจะเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด กว่าเรา และ มีช่องทางการขายที่ชัดเจนกว่าเราตรงครับตรง

เรียกว่าตอนแรกที่ทำขยายโรงงานเพื่อส่งเมืองจีนทำแล้วก็ยังไม่พอ

โอ้โหสี่ปีห้าปีที่เป็นอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าทำยังไงก็ไม่พอเร่งเท่าไหร่ก็ไม่พอ
วันดีคืนดีของเต็มโรงงานเลยไม่มีใครเอา

นะครับนะแต่ปรากฏว่าไปดูวัน
ไม่ใช่ฟ้อนต์ของเราเราถึงรู้ว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ของเรานี่ของปลอมเนี่ยไม่เท่ากับว่าปลอมแล้วไม่อร่อย

ถ้าปลอมแล้วมันไม่อร่อยเนี่ยเขาก็ซื้อครั้งเดียวเขาจะจำว่าอันเนี้ย

ใช่ มันมันทำลายตลาดเราเลย

กับบทสรุปตลาดเมืองจีนของวรพรเนี่ย

เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของต่างประเทศของเราอยู่นะครับ

ยังสู้อยู่ครับแล้วเราก็ยังมองเห็นโอกาสของ
วรพรที่ประเทศจีนอยู่ครับ

ก็ในยอดส่งออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครับ
ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นครับก็มากกว่าครึ่งหนึ่ง

ก็ถือว่าสู้มาจนก็เยอะนะครับ
อย่างที่คุณแชมป์บอกว่าตอนนี้เราขยายตลาดไปเยอะ
จากจีนก็คือไปทางยุโรปไปอังกฤษ
ก็เลยมีการรับผลิตสินค้าตามออเดอร์
ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่วันนี้คุณแชมป์เอามาให้เราดูด้วยว่า
เขาจะส่งไปขายที่อังกฤษ

อันนี้คืออะไรคะคุณแชมป์ไหนล่ะ
เมนูนี้ส่งที่อังกฤษ

อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
แล้วก็เราทุกคนจะได้ชิมก่อนลูกค้าที่อังกฤษด้วย

เป็นมะม่วงกวนที่เราใส่ชิ้นมะม่วงหนึบหนึบหยุ่นหยุ่นเข้าไปจริงๆ
มะม่วงกวนจะไม่มีเนื้อข้างในใช่ไหมคะ

ใช่ครับแล้วก็พริกเกลือซิกเนเจอร์ของวรพรเนี่ย
ลูกค้าที่อังกฤษได้ชิมเขาบอกว่ามันเยี่ยมมาก
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นมะม่วงกวนรสชาติเปรี้ยวๆกินแล้วมีเนื้อมะม่วงยุน

ทางนี้มันดูไกลจังเลยนะคะ
เนยอ้าว อีกคนป่ะเนี่ย มาค่ะ โอ้ยกลัวจังเลย เป็นไงคะ อืมหยุ่นหยุ่นแล้วสัมผัสเป็นไงฮะแม่เนย แต่รสชาติดีมากอร่อยมากครับ อร่อย
อร่อยมากอยากจะให้ทำให้คนไทยได้มีโอกาส
กินด้วยนะครับครับผมเดี๋ยวจะรอซื้อแล้วเห็นว่ามีอีกหนึ่งวิธีในการ

ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราออกมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ขายดี
เราจะให้เปิดนะครับ แล้วก็ ดำพริกเกลือทั้งหมดลงไปเลย เราเปิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดำลงไปเลย ค่ะ อา อาดำลง ไปทั้งหมดยังไง อะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ปิดกลับมา แล้วเราก็เช็คเช็ค ค่ะ
แล้วก็จะได้เป็นมะม่วงคลุกกันไปเลย
พริกเกลือที่รสชาติจะถึงใจมากสำหรับคนที่ชอบรสจัดนิดนึง
ทำพริกเกลือสูตรนี้มาได้นี่เป็นสิบสิบสูตรนะครับ จนออกมาเป็นเมจิกดิปพริก
เกลือมันดี ไม่เผ็ดเกินไม่หวานเกินอะไรมันมันกำลังดี ครับ เค็มๆนิดนึง

ต้องมาถึงว่าพัฒนาการของวรพรจากรุ่นคุณพ่อ
ตอนนี้ก็มาสู่คุณแชมป์อย่างเต็มตัวแล้ว
คุณแชมป์มีเป้าหมายมีอะไรในอนาคตต่อไปบ้างครับ

เราจะเอาผลไม้ที่เป็นของท้องถิ่นของประจำจังหวัดต่าง

เราจะได้ช่วยเหลือกเกษตรกร
แล้วก็ส่งรสชาติอร่อยให้ลูกค้าได้กิน
แบบราคาประหยัดประหยัดคุณภาพดีในสำหรับตลาดเมืองไทย

ทุกๆ ปีจะมีมะม่วงประมาณ สามพัน ล้านกิโลออกมา วรพรใช้อยู่ประมาณ ห้า ล้านกิโล ถ้าเราสามารถแปรรูป ทุกๆ ปี

ผมยังมองเห็นโอกาสอีกเยอะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมะม่วง
มะม่วงของประเทศไทยเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้วใช่
เราแค่ต้องรักษาความอร่อยเอาไว้
แล้วส่งไปถึงมือลูกค้าที่ต่างประเทศ
นี่มะม่วงของประเทศไทยนี่มันเยี่ยมที่สุด

อื

นี่นะฮะไม่ได้ช่วยแค่กิจการตัวเองครับ
ช่วยไปถึงเกษตรกรทุกคนในประเทศไทยด้วย ครับผม
และนี่คือตัวอย่างของคนที่อยากจะเป็นเศรษฐีใหม่
ป้ายแดงนะครับคือการไม่หยุดพัฒนา
แม้สินค้าของเรานั้นจะดีอยู่แล้ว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

คุณมากครับ ขอบคุณครับ ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณ ขอบคุณค่ะ เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวัน
ศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อนรวยก่อนนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ